คุณผู้ชมคุยกันมาถึงตอนนี้คอเริ่มแห้งกันแล้ว
พลอยนำเสนอร้านที่มีเครื่องดื่มดับกระหายในช่วงนี้กันหน่อยกับร้าน
ร้านเล็กที่แจ้งเกิดในถนนวิภาวดีซอยสิบหกนะคะ

วันนี้เราจะพาทุกคนไปดื่มกาแฟดริปสดๆที่กำลังโด่งดังในโซเชียลณตอนนี้ค่ะ
เป็นร้านเล็กสุดมินิมอล
สวัสดีครับผมชื่อปริญญาสง่าปฐมชื่อเล่นชื่อโจครับผม

แต่ก่อนเคยเป็นพนักงานที่ร้านกาแฟครับผม
เป็นบาริต้าแล้วทีนี้ก็ตกงานเจอพิษโควิดเข้าไปก็
แล้วก็มาหาสมัครงานใหม่ไปประมาณสิบกว่าที่อย่างนี้

ก็เลยแบบตัดสินใจก็ซื้อของนี่แหละครับ
ซื้อของเล็กซื้อของน้อยอย่างนี้มาเรื่อยแล้วก็ มาวางขายตรงนี้เลยครับ
คือจะพยายามที่ตั้งเล็กตั้งอะไรอย่างนี้
เวลาเรากลับยกของกลับไปเราก็เคลียร์ทุกอย่างให้มันเรียบร้อยเหมือนเดิม
ถือว่าพอจ่ายค่าใช้จ่ายสิ้นเดือนอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการเอาตัวรอดไปก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่มาก
ถ้าคิดนะว่าวันหนึ่งผมรายได้ผมเก็บมาได้พอประมาณแล้วเนี่ย
แล้วถ้าผมเจอห้องที่มันรู้สึกว่าถูกชะตาก็ อาจจะย้ายไปครับผม
แต่ว่าถ้าทำตรงนี้ได้ก็คงต้องทำไปก่อนครับ
ก็กระแสตอบรับก็จะค่อนข้างโอเคครับตอนช่วงแรกก็โอเค
ก็จะมีพนักงานออฟฟิศตอนเช้า
ส่วนลูกค้าอีกอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกที่ บางคนก็ขับรถมาแล้วก็เห็นว่าเอ้ยร้านอะไรวะอะไรเงี้ย
เขาก็จอดลองกินดูอะไรอย่างนี้ครับ
เป็นเมล็ดจากต่างประเทศบ้าง import บ้างอะไรเงี้ย
แล้วก็เอาสั่งมาจากภาคเหนือบ้างอะไรเงี้ยครับ
เต้นี้คนจะสั่งเยอะสุดครับ ก็จะขายดีสุด
เมนูหลักของกาแฟทั่วไปก็จะเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทครับ ถึง ห้าสิบ บาท
แต่ถ้าเป็น drip coffee ก็จะมี เจ็ดสิบ กับ แปดสิบ แล้วก็ เก้าสิบถึงร้อยครับ
ก็จะแล้วแต่เมล็ดแต่ละตัวมันจะต่างกัน
เราก็เลยต้องขายแบบราคาต่างกันไป

โอ้ยอยากจะชิมกาแฟดริปฝีมือคุณโจซะ
ส่วนวิธีการทำก็จะต้มน้ำก่อนครับต้มน้ำให้เดือดให้ได้เก้าสิบสององศาครับผม
ก่อนที่เราจะใส่ตัวดิปเปอร์นะครับเราก็จะพับกระดาษกองอย่างนี้
เป็นรูปทรงกลวย แล้วเราก็จะใส่กระดาษให้มันพอดีกับ ตัว dripper เนี่ยฮะ
ต่อไปเราก็จะบดเมล็ดรอนะครับ ก็ จะใช้กาแฟประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับ ต่อเสิร์ฟ
พอน้ำได้ เก้าสิบสอง องศาแล้วเราก็จะมาล้างกระดาษ dripper กันนะครับผม
ล้างเพื่อไม่ให้กลิ่น ไปปนกับกาแฟครับ
จากนั้นเราก็เอากาแฟที่บดนะครับใส่ลงไปใน dripper
จากนั้นเราก็เทน้ำลงไปที่ตรงกลางนะฮะกาแฟจะมีการบูมนะฮะ
การบูมนี่คือการที่ดึงความความหวานนะครับของกาแฟมันจะเป็นน้ำหนึ่งน้ำแรก
แล้วก็อีก สี่สิบห้า วิเราก็จะ รินช่วงที่
สองต่อ ช่วงที่สองคือดึงความเปรี้ยว
เทเพื่อลดอุณหภูมิครับผม แล้วก็จะทำให้กลิ่นกาแฟมันชัดเจนขึ้นด้วยครับผม

สำหรับการเดินทางเข้ามาที่ร้านนะครับก็จะเป็นซอยวิภาวดีสิบหกครับ
ซอยโชคชัยร่วมมิตรครับผมก็เบอร์โทรก็จะ ศูนย์หกหนึ่ง ครับ ศูนย์สามศูนย์ สี่ศูนย์สามสี่ ครับ
ยังไงโทรมาสั่งล่วงหน้าก่อนได้ครับ
ถ้าใครอยากลองไปชิมกาแฟดริปสดๆ แถมได้ถ่ายรูปแบบเก๋ๆ
แต่ต้องรีบไปกันหน่อยนะคะเพราะร้านเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
แล้วที่สำคัญเขาจะหยุดทุกวันจันทร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
ก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่าถ้าถ้าชอบหรือเราอยากทำอะไรก็ให้ลงมือทำ
คือวันหนึ่งถ้าเราไม่มีทางเลือกจริงมันจะมีทางแบบให้เราไปได้รอดอยู่แล้ว
คือคือถ้าเราดิ้นลนเราก็จะรอดแน่นอนครับ